คือคนเท่าคนแก่เขาจะตื่นเร็วอยู่แล้ว

เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแถวห้องน้ำ
ส่องดูเฮ้ยคนร้ายเห็นคุณยายคุณยายเห็นคนร้าย
มันก็เลยเอามีดมาจ้วงแทง
คุณยายเอามือไปคว้ารับเอาไว้ครับ
ก็เลยทำให้ถูกมีดบาดมีดแทงนะครับ

แล้วคนร้ายมันเอามีดแทงบริเวณใต้คางใต้คอ

นี่ครับคุณยายคนที่ถูกทำร้าย

ตะโกนเรียกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย

มันตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้น ห้า

จะมีภาพกันศาสตร์ที่มันยุบยวบทั้งหลังเลย
นั่นคือจุดที่คนร้ายมันทิ้งตัวกระโดดลงมา
ไม่รู้ว่าตอนนี้ตายหรือเจ็บหรือยังไง
นี่คือเพลิงพักเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ที่ชั้นเก้า
จุดที่คนร้ายกระโดดทิ้งตัวลงมาหนี
เพื่อไม่ให้จับตัวได้อยู่ที่ชั้นห้า
ดูครับพังทั้งแถบ
นั่นนะฮะอาคารที่พักแห่งนี้
จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีครับ
น้องชายของคุณยายชื่อว่าคุณวัญชัย
เล่าให้ฟังบอกว่าพี่สาวผมชื่อยายตู้
ยายตุ๊เนี่ยนะ บาดเจ็บ

ที่เป็นห่วงก็คือแถวใต้คางใต้คอแถวนั้นน่ะ

ตอนที่ผมเห็นเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยเป็นแบบนี้
คนร้ายมันคงต้องการจะขโมยเงินชิงทรัพย์ละมั้ง
ย้อนกลับไปช่วงตีสามดึกสงัด

แต่คุณยายตื่นแล้วจะไปห้องน้ำ

คนร้ายเห็นคุณยายคุณยายเห็นคนร้าย

เป็นวงจรปิดที่จะได้ยินเสียง

นี่ฮะ นี่ครับ

คุณผู้ชมมิ้นครับนี่คือวงจรปิด
ห้องใกล้กับห้องของคุณยาย
ที่เกิดเรื่องเสียงที่ได้ยิน

ตกลงไปกระแทกกับกันศาสตร์หลังคา

หลังจากที่แทงคุณยายจนบาดเจ็บเสร็จ

มีเรี่ยวมีแรงครับและบวกกับ
ได้แรงเสริมพอตะโกนบอกช่วยด้วย
ช่วยด้วยสู้สุดชีวิตเอามือจับมีด

หลานชายลืมตาตื่นมาพอดี
วิ่งออกมาพยายามจะไปจับคนร้าย
คนร้ายมันวิ่งหนีสวนทางออกไป
รปภเองพอรู้จะวิ่งขึ้นมาจับ

กะว่ามาเจอกันปั๊บหนีไม่ได้แน่นอน
หน้าก็ล้อมหลังก็มีแต่ที่ไหนได้

จากชั้นห้าวันนี้คุณนัทปิยชาติครับ
นักข่าวของเราลงพื้นที่

มีรอยคราบเลือดติดอยู่บนสังกษีด้วยครับ
นี่นะฮะนักข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุย

เนี่ยแล้วเขาก็คงงงนะคุณนัทคงงงอะ

คุณปิยชาติครับคุยกับหลานชายของยายตู้
พาไปดูห้องที่เกิดเรื่องด้วยครับ

มีประตูห้องสองชั้นนะ
ชั้นแรกเป็นประตูมุ้งลวดล็อกกลอน
จากข้างในอีกชั้นหนึ่งเป็นประตูไม้อัด

นี่นะครับสภาพห้องของยายตุ๊

แล้วเอื้อมมือมาไขกรอนประตู

ก็จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วไปเจอกับคนร้ายพอดี
คนร้ายมันก็เลยจ้วงแทงยาย

นี่นะครับสาธิตจำลอง

เพื่อปลดล็อกเนี่ยแล้วก็เปิดประตูเข้ามาได้ง่ายดายเลยเนี่ย

ลองฟังครับ ตอนตอนที่ผมตื่นมาปุ๊บเจอมันหลังเหมือนแบบกำลังจะเก็บมีดครับ แล้วพออันนี้ปุ๊บผมหยิบมีดมาปุ๊บเฮ้ยทำไรอะแล้วมันก็วิ่งไปก่อนเลยครับ เราก็ วางมีดแล้วก็ไปดูยายแล้วโทรหาตำรวจแล้วโทรหาแพทย์ก่อน มันมันเข้าออก มันกรีดมุ้งลวดแล้วมันก็เปิดประตูเหล็กครับแล้วมันค่อยๆเข้ามาแล้วมันก็ไปแอบในห้องน้ำ

ผมบอกว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วง

แล้วฝั่งนู้นมันมีมีดกลับมาจากโรงพยาบาล

ใต้คางตรงคอตรงนั้นหนึ่งจุด
มือขวาที่บอกว่ากำสู้กับคนร้าย
เท้าอีก

กับคนร้ายด้วยสองมือเปล่าอะคุณ รอยรอยช้ำตรงนั้นเห็นไหม คุณคอช้ำเลยอะ อ๋อ
นี่ครับยายตุ๊กกลับมาจากโรงพยาบาลล่าสุดนะครับเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีบาดแผลหลายจุดครับใต้คางท้ายทอยแขนขวามือขวาข้อมือด้านซ้าย
นิ้วเท้า ข้างขวาเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นกัน แล้วยายตุ๊ก็เล่าก็ตรงกันกับหลานเลย
ยายตื่นเช้าจะมาไหว้พระเตรียมว่าเออจะเป็นวันที่ดี
วันนี้วันพระนะครับแล้วคนร้ายมันลงมือก่อเหตุในวันพระ
ไม่กลัวบาปกลัวกรรมไม่กลัวกฎหมายแล้ว วันนี้วันเกิดพี่สาวด้วยวันพระด้วย
ก็ตั้งใจจะไปอาบน้ำเดี๋ยวออกจากเช้าตรู่หน่อย
เห็นคนร้ายตอนแรกเห็นลางๆไม่ชัดแต่พอเห็นชัดๆปั๊บ
คนร้ายรูปร่างมันคล้ำตัวล่ำผมฟู
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่รู้ว่าคนต่างที่ต่างถิ่นหรือเปล่า
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
จะเข้าห้องน้ำเอ๊ะอะไรวะเสื้อดำดำกางเกงสีจะไปเข้าห้องน้ำ
หนูจะไปเข้าห้องน้ำหนูจะไปอาบน้ำหนูจะไปไหว้พระ เออ
ถือมันจ้วงแทงหนูใหญ่เลยเนี่ยแทงแทงหัวแทง ฮะ หลบยังไง
หมอทำไมบอกไม่เป็นไรทำไมไม่ หนูเอาเอามือเนี่ยรับมีดมันไง
เอามือนี่รับมีดมันมันถ้าไม่รับมีดมานะมันต้องแทงหนูอีก
นาทีนั้นคือต้องเอาชีวิตให้รอดก่อน
ขอรับมีดด้วยมือเปล่าก่อนแล้วก็เรียกคนให้มาช่วย
คุณยายหายไวนะครับ ส่วนลูกสาวยายตู้บอกว่าเดือนนี้
คุณผู้ชมมิ้นครับห้องของยายตุ๊ถูกคนร้ายงัดมาสามครั้งแล้วฮะ
สามแล้วเหรอคะ สามครั้งแล้วเงินหายไปหลายพันบาท
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงตอนแรกก็นึกว่ามีคนในครอบครัวแอบงุบงิบ
ขโมยเงินไปหรือเปล่าหยิบเงินไปหรือเปล่า จนกระทั่งล่าสุดเนี่ย
เกิดเหตุการณ์รุนแรงกับแม่เธอเลยคิดว่าที่ผ่านมาสามครั้งนั้น
คนร้ายมันย่องเข้ามางัดห้องขโมยเงินแน่
และเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะเป็นคนเดียวกันเพราะมันรู้เลยอะ
ประตูกรอนตรงนี้มันพังฉีกมุ้งลวดตรงนี้เอื้อมมือไปบิดลูกบิดตรงนั้น
อะไรแบบนี้ครับ เบื้องต้นครับตำรวจรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว ค่ะ
เป็นคนในตึกเดียวกันด้วย แต่อยู่คนละชั้น
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ชั้น สิบสาม ก็เดี๋ยวจะไปตรวจค้นห้อง
ปรากฏว่าในห้องของผู้ต้องสงสัยนั้นที่ไปตรวจเจอคือ
มีแค่เสื่อผืนหมอนใบเอกสารแสดงตัวตนแล้วเสื้อผ้าแค่ไม่กี่ชุด
สันนิษฐาน อาจจะต้องการแฝงตัวมาอยู่ที่ตึกนี้เพื่อก่อเหตุหรือเปล่า
ทำทีมาเช่าห้องอยู่แล้วเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ขึ้นชั้นนู้นชั้นนี้ไปขโมยของไปงัดแงะ
ลองฟังลูกสาวยายตุ๊ครับ รอบแรกก็หายไปตั้งสี่พัน
มันอุกอาจมากเลยนะคะมันเข้าไปถึงในห้องเลยอะ
มันไม่ใช่แค่แบบหนูตอนแรกหนูนึกว่าหลบอยู่หน้าประตูห้อง
แล้วแม่ไปเปิดดูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
รูปพรรณสันฐานแล้ว ตำรวจได้ดูแล ลักษณะเป็นยังไง
ก็ท้วมๆตามที่แม่บอกใส่เสื้อสีดำกางเกงสีครีมชายหัวฟูๆ
นี่นะครับผู้ชายหัวฟูนะแล้วก็พอจะบอกรูปภัณฑ์สันธารได้เบื้องต้น
ตำรวจชี้เป้าห้องผู้ต้องสงสัยแต่ก็ยังไม่ได้ฟันทง
ทีมข่าวของเราคุณปิยชาติไปคุยกับคนข้างห้องของผู้ต้องสงสัย
เล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนั้นมาเช่าห้องอยู่ตรงนี้ได้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน
ไม่พูดไม่จาไม่สูงสิงอะไรกับใครเจอหน้าไม่กี่ครั้ง
เมื่อเช้าหลังเกิดเหตุตื่นนอนมาเปิดหน้าต่างออกไป
พบว่าราวตากผ้าห้องของผู้ต้องสงสัยเจออะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ โอ้ คราบเลือด หลังผู้หลังห้องของห้องผู้ต้องสงสัยมีคราบเลือด
นี่นะฮะพอมองลงไปข้างล่างนี่เปิดประตูนะ
สมมุติว่านี่เป็นประตูหน้าต่างเปิดปั๊บอุ้ยทำไมห้องนั้นมีคราบเลือด
มองลงไปข้างล่างทำไมตรงนี้หลังคามันยุบยวบลงไปอะ
เอ๊ะมันแปลกแล้วนะ เขาก็ได้แต่สงสัยอะฮะ
ตำแหน่งมันพอเหมาะพอเจาะไปหรือเปล่า
คราบเลือดหยดเป็นทางยาวด้วย
ข้าง ห้องของห้องผู้ต้องสงสัยบอกแบบนี้ครับอืม
ตื่นเช้ามาพอดีผมเปิดหน้าต่างใช่ไหมล่ะจะจะจะไปตากผ้าผมก็เห็นเนาะที่แบบราวแบบตรงตากผ้าเขาอะเฮ้ยมันมีคราบอะไร ผมก็สงสัย พอเอาออกมาจาก
ห้องกำลังจะออกไปแบบข้างนอกออกมาซื้อกับข้าวกินผมก็เห็นรอยเลือด

ทางคดีตำรวจให้ข้อมูลว่าหลังจากคนร้ายตกลงมา
กระแทกกับหลังคาชั้นหนึ่งคาดว่าคงจะเจ็บค่อนข้างหนัก
แต่ก็วิ่งหลบหนีต่อไปทางป่าละเมาะอยู่หลังลานจอดรถ
ห่างจากคอนโดจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมตร
นี่นะฮะดูแผนผังนะครับ
จุดที่คนร้ายตกลงมาคือตรงนั้นเป็นอาคาร

วิ่งลัดเลาะลัดเลาะซอกแซกออกไป
แล้วก็ปีนหลบหนีไปป่าละเมาะตรงจุดนั้นนะครับ
ปีนรั้วกำแพงสังกะสีข้ามไปยังถนนเรียบคลองประปา
ตรงกำแพงครับวันนี้คุณปียชาติไปดูมีคราบเลือดอยู่นะฮะ
คือคงหนีตายแบบชุลมุนมากคุณดูนะ

ตำรวจเจอร่องรอยคราบเลือดติดรั้วกำแพงสังกษี
เจอรอยเท้าไม่ใส่รองเท้าเดินลัดเลาะกำแพงไปครับ นี่ฮะนี่
มีรองเท้าเดินต่อแต่ต่อแต่ออกไปครับนอกจากนี้พบกองเลือดอีก
สองจุดคาดว่าคนร้ายจะไปนั่งพักเพราะเจ็บก่อนหนีต่อ
เนื่องจากว่าค้นหาในป่าละเมาะแล้วยังไม่เจอคราบเลือด
ตรงรั้วกำแพงสังกษีจุดนี้ฮะ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอย
และตรวจสอบว่าคนร้ายไปรักษาตัวที่ไหนหรือเปล่าพร้อม
มือเพื่อตรวจสอบตัวบุคคลว่าเป็นใครจะใช่คนที่อยู่ในต้อง
สงสัยหรือไม่นั้นเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมให้
คุณยายหายไวขอให้จับคนร้ายให้ได้อันตรายมากครับแบบนี้